คุณผู้ชมฮะมาติดตามข่าวนี้กันอย่างที่เกริ่นไปนะฮะ
หนี้ไปทวงเงินจากลูกหนี้มาเป็นหนี้นอกระบบนะฮะ
หนี้เอาปืนไปด้วยคุณลูกหนี้เนี่ยก็เอามีดมาด้วยนะฮะ

ฝ่ายหนึ่งก็จะเอามีดไปฟันเขา
แต่ฝ่ายเจ้าหนี้สวนด้วยปืนจนเจ็บแบบนี้
คุณผู้ชมไปดูคลิปวงจรปิดกันนะครับ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะไม่มีเหตุการณ์ตอนยิงตอนฟันกัน
แต่มีเหตุการณ์ที่ผู้ชายคนนี้น่าจะถูกยิงแล้วนะคุณนะ
เดินเข้ามาในบ้านมือขวายังถือมีด
มือซ้ายจับหน้าอกหน้าอกตรงไหนคุณ
ตรงกลางหน้าอกเฉียงไปทางซ้ายเลย
อาจจะเข้าใกล้หัวใจด้วยซ้ำคุณ
นี่ครับเป็นเหตุการณ์ที่นายสุวิทย์ทิพย์โสดอายุสามสิบสี่ปีนะครับ
ถูกเจ้าหนี้นอกระบบยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดคุณ
จริงนะห้านัดนะเขาโดนตรงไหนบ้างรู้ไหมฮะ
อกเนี่ยสองนัดแขนขวาอีกหนึ่งต้นขาขวาอีกหนึ่งนิ้วซ้ายอีกหนึ่งฮะ
หอบร่างที่บาดเจ็บมาขอความช่วยเหลือเพื่อนบ้านให้ช่วยเรียกรถพยาบาล
อกจากนี้ยังมีนายธเนธภูมิศักดิ์อายุยี่สิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นน้องเมียถูกยิงเข้าที่หน้าท้องอีกหนึ่งนัดนะครับ
เหตุการณ์เกิดตอนสองทุ่มเมื่อคืนนี้
ในพื้นที่หมู่บ้านบวมหกตำบลหนองบัวอำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ
นัดไปกู้เงินนอกระบบมา หนึ่งหมื่น บาท
และต้องจ่ายรายวันวันละสองร้อยบาทนะคุณ
ที่ผ่านมาไม่เคยติดค้างเลยนะเพียงแต่ทุกครั้งก่อนจะมาเก็บเงิน

เมื่อวานนี้เจ้าหนี้ติดต่อภรรยาของนายสุวิทย์ไม่ได้
อาจจะทำให้เจ้าหนี้เกิดความไม่พอใจก็เลยตามมาทวงถึงบ้าน
แต่ไม่เจอภรรยาของนายสุวิทย์เจอนายสุวิทย์กับนายธเนธ
นายธเนธนี่เป็นน้องเมียไงครับนั่งอยู่หน้าบ้าน
ถูกเจ้าหนี้ทวงก็เลยมีปากเสียงกัน
หนี้ยิงใส่นายธเนธก่อนหนึ่งนัดเมื่อเห็นแบบนั้นแล้วนะฮะ
นายสุวิทย์เองคนเจ็บหนักที่ถูกยิงห้านัด
ก็เลยปกป้องน้องเมียใช้มีดแหลมยาวกว่า๑ฟุต
ฟันที่มือของเจ้าหนี้คุณแต่ไม่รู้ฟันกี่ครั้งนะ
ภาพมันมืดน่ะแล้วมันไกลมากนะทีนี้ครับ
จากนั้นก็เลยโดนฝั่งเจ้าหนี้ยิงสวนห้านัด
กระสุนเข้าทุกเม็ดทุกจุดเลยคุณ
และต่างฝ่ายต่างก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
กระทั่งตำรวจตามไปอายัดตัวฝั่งเจ้าหนี้ที่โรงพยาบาลนะครับ

เพื่อใช้ประกอบสำนวนดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ว่าทางฝั่งของนายสุวิทย์ที่ถูกยิงถึงห้านัดเนี่ย
ก็ตอนนี้รักษาอาการอยู่นะฮะ